หลายคนหันมาเพ่งเล็งเรื่องของมาตรา สี่สิบสี่ กันมากขึ้น
ไม่ว่าจะเป็นพระสงฆ์ก็ดีนักการเมืองก็ดี
หลายคนเรียกร้องบอกว่าอยากที่จะให้ยกเลิกมาตรา
ในการควบคุมพื้นที่วัดพระธรรมกาย
แต่นายกรัฐมนตรีก็ออกมาชี้แจงชัดเจนแล้วนะคะว่า

เรื่องนี้สะท้อนถึงอะไรและบอกอะไรเราได้บ้าง

ขอบคุณครับคุณมิ้นครับคุณกอล์ฟครับ

สมัยก่อนเดินทางไปไหนมาไหนเนี่ย

นิมนต์พระนั่งมาในรถด้วย

ถ้าพระปนอยู่ในรถถูกค้นเข้าไปด้วยครับ

ไม่เคยเกิดแบบนี้มาก่อนในประเทศไทย
แต่ว่าก็ได้เกิดและได้เห็น
ท่านผู้ชมเบื่อเรื่องวัดธรรมกายหรือยังครับ
นี่สิบ สิบสองวันแล้วนะครับ

สื่อมวลชนควรจะลดโทนข่าวลงมาหน่อย
อย่านำเสนอเป็นข่าวใหญ่มากนัก

เพราะว่าคนเขาก็อยากรู้ว่ามันจะจบยังไง

ก็จะมีคำตอบว่าถ้าเจอตัว
นำเข้าสู่กระบวนการยุติธรรม

จะได้คำตอบว่าไม่อยู่แล้ว

ไม่อยู่แล้วก็แทงบัญชีเลยว่า

แต่ว่ากลับมีสัญญาณว่ายังอยู่

โทรศัพท์ของพระธรรมชโย

เป็นปีก็ต้องค้นกันเป็นปี
เพราะเป็นไปตามการบังคับใช้

ฉะนั้นจบยังไงล่ะครับ

อย่างที่ว่าหนึ่งขอเข้าไปค้นอีกทีนึง

ถ้าเจอนำพระธรรมชโยมาสู่กระบวนการยุติธรรม

แต่ว่าเรื่องมันจะเบาไปสักระยะหนึ่ง

เพราะทัตตะชีโวบอกว่า
ที่จะให้ความร่วมมือร้อยเปอร์เซ็นต์

เพราะนี่ไม่ใช่เรื่องที่จะเกิดขึ้นบ่อย

จะไม่สบายใจดูแล้วจะสะเทือนใจ

ก็คือเสียงที่เรียกร้องจากฝั่ง

พระสนิทวงศ์ก็ออกมาเรียกร้องอีกทีนึง

พระสนิทวงศ์จะออกมาเมื่อสักครู่

สี่สิบสี่ มีตัวแทน

ชนเพื่อสันติภาพ
ชื่อด็อกเตอร์ สมิทธิรักษ์ จันรักครับ

กับวัดพระธรรมกาย

และวัดธรรมกายตามกระบวนการยุติธรรม

และใช้กระบวนการเจรจา

เพื่อลดความเสี่ยงที่จะนำไปสู่การป
ทะกัน
ระหว่างเจ้าหน้าที่รัฐกับพระสงฆ์

นอกจากนี้ขอให้สำนักงานพระพุทธศาสนาแห่งชาติ

กับวัดพระธรรมกายตามข้อกล่าวหา

เพื่อลดความขัดแย้ง

อันนี้เขาก็อยากให้เลิก

ด้วยเหตุผลว่าเดี๋ยว

กับพระสงฆ์องค์ขเจ้า

ที่ใช้มาตรา สี่สิบสี่ และกำลังทหาร ที่อาจจะเรียกได้ว่าเป็นยุทธการเสี่ยง
ต่อการสูญเสียเลือดเสียเนื้อ และชีวิตที่จะเป็นความอัปยศ
ถดสูอย่างยิ่ง อยู่แล้ว ถ้าหากคสช.เข้าไปจัดการกับวัดพระธรรมกาย
จนเลยเถิดไปอย่างที่มีคนเชียร์ให้ทำ หรือที่มีคนห่วงใย
ย่อมจะทำให้เกิดเป็นความบาดหมางขัดแย้งทางสังคมครั้งใหญ่
ที่ยากต่อการเยียวยาในอนาคต มีหลายเสียงครับ
แต่ว่าอยากย้อนกลับไปดูอีกทีหนึ่งคำตอบจากนายกรัฐมนตรี
ที่เป็นข่าวมาในช่วงเมื่อวานจนมาถึงวันนี้
นายกบอกว่าที่ผ่านมาเนี่ย
กฎหมายปกติมันใช้ไม่ได้รัฐบาลจึงตัดสินใจใช้มาตราสี่สิบสี่
ซึ่งหลายคนอาจจะมองว่าไม่ได้ผล แสดงว่าคอสชไม่ได้รับการเชื่อถือ
เอาไม่อยู่แล้ว แต่ความจริงเนี่ย
คอสชต้องการให้สังคมได้เห็นว่านี่คือปัญหาร่วมกันของคนทั้งประเทศ
ที่ใช้กฎหมายอะไรก็ยุติคนไม่ดีไม่ได้ แล้ววันข้างหน้า
วันข้างหน้าไม่มีมาตราสี่สิบสี่ไม่มีคสช.
อะแล้วจะอยู่กันยังไง ทุกคนจะยอมให้เหตุการณ์เช่นนี้เกิดขึ้นต่อไปในอนาคตอีกหรือไม่
การใช้กฎหมู่ไม่เคารพกฎหมายและกระบวนการยุติธรรม
นายกบอกว่าที่คสช.ใช้เพราะต้องการให้ทุกคนคิดพิจารณาว่าสิ่งใดถูกสิ่งใดผิด
จะช่วยกันทำให้ประเทศมีความปลอดภัยยังไง ฉะนั้นถ้าฟังมาถึงวันนี้
ไม่มีประโยชน์จะเรียกร้องครับนายกยืนยัน โดยเหตุผลว่า
ใช้กฎหมายปกติไม่ได้ และนี่ขนาดใช้มาตราสี่สิบสี่ก็ยังทำอะไรไม่ได้
แล้วจะยังไงต่อ นี่เป็นประเด็นที่เราต้องค่อยๆตามกันไปครับ
มีคนถามเรื่องผู้อำนวยการสำนักพุทธคนใหม่ ผู้อำนวยการคนเก่า ที่ถูกย้าย
ภาษาหนังสือพิมพ์เขาเรียกว่าย้ายฟ้าผ่า เพราะว่าวันที่ขณะที่ท่านกำลัง ประชุมอยู่เนี่ย
มีคำสั่งย้ายออกมาเลิกประชุมทันทีเลยยุติการประชุม
เพราะว่าพ้นหน้าที่ไปณบัตรดล คนที่มาใหม่เนี่ย
คนเขาถามว่า ทำไมไปเอาเจ้าหน้าที่ ดี เอส ไอ มาเป็น
แล้วเกี่ยวข้องอะไรตรงไหนยังไงนี่คนที่เห็นในภาพเนี่ย
ชื่อพันตำรวจโท พงพงพรพรามเสน่ห์
และดูตำแหน่งแห่งที่ ที่อยู่ใน ดี เอส ไอ ก็ไม่น่าจะเกี่ยวกับสำนักพุทธเลย
ตำแหน่งของท่านคือผู้บัญชาการสำนักคดีภาษีอากร ดี เอส ไอ
เออสำนักคดีภาษีอากรเกี่ยวอะไรกับสำนักพุทธ เออ
แต่ว่าถ้าไปดูบทบาทหน้าที่ที่ผ่านมา ท่านมีบทบาทขณะดำรงตำแหน่ง
ผู้บัญชาการสำนักคดีภาษีอากรนี่แหละ ทำคดีสำคัญสำคัญที่เกี่ยวข้องกับพระสงฆ์อยู่สองเรื่อง
เรื่องของ รถหรูรถโบราณของหลวงพี่น้ำฝนน่ะวัดไผ่ล้อมอะพระครูประหลัดสิทธิวัฒน์
พันตำรวจโทพงศธรคนนี้แหละครับ เป็นคนสำคัญที่ทำคดีนี้
รถคันที่สองที่ท่านเข้าไปเกี่ยวข้องและทำคดีนี้ เป็นรถยนต์เบนซ์โบราณทะเบียนขมเก้าเก้า
ของใครล่ะครับ ของสมเด็จพระมหารัชมังคลาจารย์หรือสมเด็จช่วง
เจ้าอาวาสวัดปากน้ำ ภาษีเจริญเห็นไหมฮะ
ว่าท่านเนี่ยเข้าไปเกี่ยวข้อง กับพระ สองรูป
นั่นแหละที่เห็นอยู่ในจอนั่นแหละ แล้วบทบาทอีกบทบาทหนึ่งก็คือว่า
ในคดีของพระธรรมชโยเนี่ย พันตำรวจโทพงศธรได้รับมอบหมายให้เป็นหนึ่งในชุดเจรจาร่วมกับผู้อำนวยการสำนักเลขาธิการมหาเถรสมาคม
และพระเทพรัตนสุธี พระเทพรัตนสุธีนี่ก็เจ้าอาวาสวัดเขียนเขตไงเจ้าคณะจังหวัดปทุม
ฉะนั้นก็ได้ร่วมประชุม เพื่อให้พระธรรมชโยเข้ามอบตัว ต่อสู้ข้อกล่าวหา แต่ว่าก็ไม่เป็นผล
ผู้อำนวยการสำนักพุทธคนนี้ ก็ไม่ใช่ว่าไม่เกี่ยวข้องและไม่รู้เรื่องพระ อย่างน้อยพระสองรูปท่านก็เกี่ยวข้อง
ไปรวมอยู่ในกรมการศาสนาของกระทรวงศึกษาธิการ
หลังมีการปฏิรูประบบราชการตอนนั้นก็เห็นว่า
อื่นศาสนาคริสต์ศาสนาพราหมณ์อินดูอยู่กับกรมการศาสนาไปเหมือนเดิม
ฉะนั้นก็แยกออกมาเป็นสำนักงานพุทธศาสนาแห่งชาติ
หน้าที่หลัก สำนักงานพุทธศาสนาแห่งชาติสนองงานของมหาเถระสมาคม
มหาเทราสมาคมออกกฎระเบียบอะไรต่างก็จะไปสองทาง
ไปหนึ่งทางพระสายปกครอง คณะหนเหนือหนกลางหนใต้
คณะ เจ้าคณะจังหวัดเจ้าคณะอำเภอเจ้าคณะตำบลว่ากันไป
อีกทางหนึ่งสำนักพุทธรับมา สนองนโยบาย ของมหาเถระสมาคม
ที่ผ่านมาสำนักพุทธก็ ก็ ไม่ไม่มีไม่ค่อยเล่นมวยมวยบู๊หรอกครับไม่เป็น
เพราะว่าถือว่าสนองงานมหาเทระสมาคม
แต่ว่าหลังจากได้ผู้อำนวยการสำนักพุทธคนนี้
คอยดูเถอะครับว่าบทบาทของสำนักพุทธ ที่จะสนองงานต่อมหาเถระสมาคม
สมมุติว่ามหาเถรสมาคมลงมติ ว่า ควรจะดำเนินการยังไงกับวัดพระธรรมกาย
ที่ผ่านมาสำนักพุทธ ก็ไม่ ไม่ค่อยกล้าดำเนินการ อย่างเฉียบขาดหรอกครับ
พูดง่ายเพราะว่าเกรงใจพระ
แต่ว่าหลังจากนี้ ให้จับตาดูว่าเมื่อมหาเถระสมาคม
มีมติออกมาว่าจะให้ดำเนินการกับวัดธรรมกาย
ยังไงต่อ ก็จะมีทั้งฝ่ายปกครองสงฆ์ ก็มีพุทธสำนักพุทธนี่แหละ
จะเข้าไปขับเคลื่อน และเราเชื่อกันว่าการขับเคลื่อนของสำนักพุทธ
ภายใต้ผู้อำนวยการสำนักพุทธคนใหม่ จะเข้มข้นมากกว่าภายใต้อำนวยการของผู้อำนวยการคนเดิมครับ

ก็ยังมีเรียกว่าความเกี่ยวข้องเชื่อมโยงกันในการที่จะพยายามแก้ปัญหาด้วย
ก็เรื่องใหญ่ครับมีคำถามว่าถ้าได้ตัวพระธรรมชโยหรือธรรมชโยไม่อยู่แล้วเนี่ยจะจบไหม
ที่คุณจอมขวัญถาม ถามกับ คุณมโนเนี่ยไม่จบหรอก

เพราะมันยังมีเรื่องอื่นอีก
เรื่องนิกายนี้ยังไงเรื่องคำสอนเป็นยังไง
การบริหารจัดการกับเงินของวัดเงินของมูลนิธิกับปนในวัด
จะต้องเป็นเรื่องยาวพอสมควร
พวกเราก็เตรียมรายงานข่าวนี้ต่อไปเรื่อย
ต้องติดตามกันต่อไปขอบคุณคุณสุภาพด้วยนะคะ